รถใหม่นี่อยากจะพาไปดูพิธีนี้
เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อของชาวสุรินทร์
ผมชอบตอนท้ายนี่แหละ
ตอนสุดท้ายที่บอกว่า

ก็เหมือนเป็นการขานรับสิ่งดีนั่นแหละ

ท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่

เออ เจ้าของรถคันนี้นะคะเขาเป็นคนอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ แต่ว่าไปย้ายอยู่ย้ายไปอยู่ที่ร้อยเอ็ด อืม ครับ ค่ะ
ไปทำมาหากินย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นั่นจนประสบความสำเร็จสามารถออกรถใหม่ป้ายแดงได้
ก็เลยให้คุณตาเนี่ยช่วยทำพิธีตามความเชื่อให้คุณตาก็พูดเป็นภาษาเขมรล่ะค่ะ
หนุ่มเจ้าของคลิปก็บอกนี่ฉันภูมิใจนะฉันเป็นชาวร้อยเอ็ดเชื้อสายเขมรนะก็ทำพิธีแบบนี้ขึ้นมา
เพื่อเป็นการเรียกขวัญและให้รถคันนี้พาหาเงินหาทองให้มั่งมี
เงินไหลมาเหมือนกับสายน้ำนี่แหละนะคะก็เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่ดิฉันเชื่อว่าแต่ละความเชื่อของคนไม่เหมือนกัน
ต้องเข้าใจนะบางคนเนี่ยเวลาเขาออกรถใหม่เนี่ยเขาจะมองว่าไอ้รถคันนี้รถใหม่เนี่ยจะพาไปหาเงินหาทองไปทำงานที่ไหนก็ประสบความสำเร็จ
โอ้ขับไปไหนก็ปลอดภัยนะคะ แต่ต้องคิดอีกแบบนึงนะว่าคุณก็ต้องตั้งใจทำงาน
อันนี้ก็เกี่ยวกันก็เสริมกันไปถ้ากำลังใจเราดีแล้วก็จะทำให้เรารู้สึกเรามีสติมีสมาธิค่อยขับ
ขับไปคุยงานขับไปคุยกันธุรกิจอะไรก็จะดี

ดูป้ายเลยไหม เหมือนคุณชนะ
เขาบอกว่าเขาออกรถมาเนี่ยเขาจะได้เงินเยอะ

ยังไม่หมดเลย
แต่รถคันนี้เขาบอกว่าป้ายแดงนี่แหละน่าจะให้โชคชาวบ้านที่มาร่วมพิธี

การได้มีรถเป็นของตัวเองก็เพิ่มความสะดวกสบายขึ้นนะ